เจอกันที่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
เริ่มเก็บเป็นเพื่อนก่อนแล้ว ก็ค่อยๆขยับครับ
เป็นเพื่อนสนิทจนกลายเป็นแฟน
เขาก็เป็นคน เรียบง่าย นะครับ
เป็นคนที่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไร
จนวันนี้ผมก็มีทุกอย่างแล้วก็

อย่างจะกลับบ้านอย่างเงี้ยกำลังจะกลับ

เขามีอยู่ สิบเจ็ด บาท
เรามาแบ่งกันกินก๋วยเตี๋ยวด้วยคนละชาม
แล้วก็เหลือเงินขึ้นรถเมล์อีกสองบาทห้าสิบ
สายนี้แล้วผมไปลงผมต้องต่อรถเมล์เข้าไปอีกบาทห้า
ถึงบ้านหมดศูนย์บาทพอดี

เพราะฉะนั้นพอถึงโมเมนต์ที่เรามีหรืออะไรมันก็ คงไม่มีลำบากไปกว่านี้แล้วล่ะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวไม่ต้องเชื่อตามผมก็ได้นะ
แต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นแค่ วันวันหนึ่งที่จัดงานขึ้นมา ครับ
แล้วก็เชิญแขกมาเยอะ อืม
ก็ พอแขกทุกคนกลับบ้านไปมันทุกอย่างก็เหมือนเดิม จริงฮะ

ผมว่าเรื่องความเข้าใจน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ความรักนี่มันเกิดขึ้นตอนช่วงแรกครับ

ปีสองปีสามปีแรกกับความรักอะไรแล้วก็ดีไปหมด
พอมันผ่านไป สองสาม ปีก็ความจริงมันก็เริ่มออกมาว่าเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
คราวนี้พอเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไงมันก็อยู่ที่ว่าจะรักมันได้ไหม
ความเป็นเขาในความเป็นเรา มันก็ต้องถอยกับคนละก้าวแล้วก็เข้าใจกัน มันถึงจะ